คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของนายกรัฐมนตรีกันหน่อย

คือเอาอ่างบัวสีเนี่ยมาวางเรียงไว้

นายกถึงธรรมเนียบปุ๊บตอบคำถามผู้สื่อข่าวแต่เช้าเลยว่า
สรุปแล้วห่วงจุ้ยไหมล่ะตกลงยังไง
เอามาวางมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่าค่ะ

เมียว่านายกเห็นอ่างบัวที่ปลูกใหม่แล้วเป็นยังไงบ้าง
นายกก็ตอบบอกว่าดูเป็นตัวอย่างนะ
อย่างหนึ่งคือความสวยงาม
ส่วนที่สองคือพวกสมองไม่เปลี่ยน
อยู่ข้างล่างก็จะเป็นอาหารของพวกเต่าปลา

อยู่ข้างล่างก็เป็นอาหารเต่าปลา
เป็นคำตอบที่ฟังแล้วเราก็ชวนขบคิดนะคะ
ทีนี้มีผู้สื่อข่าวอีกคนตะโกนถามไงว่า

ใช่แล้วก็เดินไปประชุมกับคณะรัฐมนตรีค่ะ
ผู้สื่อข่าวธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยรายงานด้วยบอกว่า
สังเกตเห็นอ่างบัวที่อยู่ริมทางเดินระหว่างตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็ตึกบัญชาการมีรูรั่วคุณ
ก็เอาฟองน้ำมาอุดกันไว้ก็เลยสอบถามสาเหตุจากเจ้าหน้าที่ประจำธรรมเนียบ
ได้รับคำตอบมาบอกว่าอาจจะเกิดจากก้อนหินที่กระเด็นใส่ตอนตัดย่าที่สนาม
รั่วเนี่ยมีลักษณะเป็นวงกลมคล้ายกับถูกของแข็งกระแทกค่ะ
พอประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จพลเอกประยุทธ์ก็พูดถึงเรื่องอาบูสีอีกนะ
ยืนยันบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับดวงชะตาความเชื่ออะไร
ก็เขาปรับสถานที่ให้มันดูสวยงามขึ้นแค่นั้นเอง
ทำอะไรก็ได้นั่งเฉยเซ็นสือจบ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเหรอ แล้วมันก็ไม่ได้เออทำให้อะไรมันเสียหาย
แล้วถ้าไม่สังเกตเหรอต้นไม้สีเหลืองมีตั้งนานแล้วทำไมไม่ว่าผมอะ
ดอกดาวเรืองอยู่ริมประตูอะเคยเห็นไหม?
ถ้าไม่สนใจพอตั้งอะไรมาปั๊บเอาจะมีเรื่องกันมาทันที
ผมไม่จำเป็นหรอกไม่จำเป็นต้องโง่กล้วยอะไร
อะไรนะ โงเห้งอะไรกันนะ เออก็ก็ไม่รู้
มันอยู่ที่การทำงานถ้าจะวางอะไรก็แล้วแต่

น่าจะเป็นการรวมสองคำเข้าด้วยกัน

เป็นโง่อะไรสัก โง่กล้วย กล้วยเอ๊ะ ขอฟัง
ขอฟังอีกทีได้ไหมคะ
ไม่สังเกตเหรอต้นไม้สีเหลืองอะมีตั้งนานแล้วทำไมไม่ว่าผมอะ ฮะดอกดาวเรืองอยู่ริม
จริงแล้วคำพูดติดปากนายกคืออะไรนะ
ใช่ เวลาคือจริงมันคือห่วงจุ้ยถูกไหม

ก็อาจจะไปรวมกับคำว่าโงเห้ง ที่เป็น

หน้าตาว่าแบบโงเห้งเป็นยังไงอะไรแบบนี้
เลยออกมาเป็นคำว่าโงกล้วย ซึ่งไม่ได้ใกล้กันเลย
โงกล้วยจริงคือสิ่งนี้คุณผู้ชมเป็นอาหารค่ะ
เป็นผู้รู้ภาษาจีนเขาบอกว่าเป็นชื่ออาหารชนิดหนึ่งประเภทผัด
โงเนี่ยแปลว่าห้าเจ๊ก ไม่ใช่เจ๊กโง

โงแปลว่าห้ากล้วยแปลว่าผลไม้ค่ะ
บอกว่าผัดโงกล้วยในเมนูร้านอาหารเนี่ย
เป็นผัดห้าสหายใช้ผลไม้ห้าอย่าง
หรือว่าผลไม้และผักมาผัดรวมกัน
มีทั้งแบบเจไม่ใส่เนื้อสัตว์
หรือแบบปกติที่มีเนื้อสัตว์เป็นส่วนผสม
เห็นบอกว่ามีแห้วมีเนี่ยแปะกล้วยมีอะไรอย่างนี้
มีพริกหยวกด้วยมั้งคะแล้วก็มีถั่ว
โงกล้วย โงกล้วยนายกหิวหรือเปล่า โงกล้วย

ก็จะไปเป็นโงเห้งและโงเห้งไปเป็นโงกล้วยอีกทีหนึ่ง

จริงท่านนายกน่าจะหมายถึงโงเห้งกับฮวงจุ้ยแหละนะ

เราเองเนี่ยแหละเก่งนะตีความไปเป็นอาหารได้อะ